เชื่อว่าวันนี้ท่านตามข่าวเรื่องของโควิดสิบเก้ากันทั้งวันแน่นอน
หลายคนน่าจะได้คำตอบแล้วว่าตกลงล็อกไม่ล็อกเคอร์ฟิลล์ไม่เคอร์ฟิลล์ โอ้โหนี่ก็ตามกันอยู่
ตื่นเช้ามาก็เจอตัวเลขเก้าพันกว่านะฮะ ช็อกกันไปแถบๆเลยค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เอาดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ที่ประชุมสบคชุดใหญ่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
ในฐานะผู้มนวยการสบคเป็นประธานการประชุม ก็ทาง video conference นะ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในช่วงกักตัว
อ่าใช่ค่ะ ถูกต้อง ก็ต้อง work from home ท่านผู้ชมครับ
เรื่องที่มีคำถามกันอยู่วันสองวันว่าจะล็อกดาวน์หรือไม่
ล็อกแบบไหนอะไรยังไงหรือว่าจะจำกัดการเดินทางตกลงวันนี้
ที่ประชุมสบคชุดใหญ่พิจารณาข้อเสนอจากกระทรวงสาธารณสุข
ที่เสนอไปเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ คุณหมอเบิร์ต
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบค บอกว่า
มีทั้งเคอร์ฟิลล์และล็อกดาวน์ใช่ ค่ะ พื้นที่ สิบ จังหวัดนะฮะนอกจากท่าน นายก รัฐมนตรีนะคะ ผู้เข้าร่วมประชุม
สิบจังหวัดที่ถือว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
เดี๋ยวดูก่อนนะครับสิบจังหวัดนี่ฮะกรุงเทพ นครปฐม
นนทบุรีปฐุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร
แล้วก็มีทางจังหวัดทางภาคใต้ด้วยนะครับนราธิวาสสงขลาปัตตานี
แล้วก็ยาลานี่คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิบจังหวัด
พื้นที่สีแดงเข้มนั่นแหละถามว่ามีข้อกำหนด
ข้อบังคับกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้าง
ในการป้องกันแล้วก็ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้
เพราะอย่างที่ทราบเชื้อมันติดมากขึ้นทุกวันทุกวัน

แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มก้อนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้นี่แหละนะครับ
ข้อกำหนดมีดังนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเดี๋ยวดูทางหน้าจอของเราเลยนะครับ
มีการงดออกนอกบ้านนะฮะสามทุ่มถึงตีสี่นะครับ
ท่านดูนาฬิกาตรงนี้เอาอย่างนี้ง่าย
เอาเป็นว่าสามทุ่มถึงตีสี่เนี่ยตรงนี้เขาเรียก

นะคือห้ามออกนอกบ้านอะสามทุ่มถึงตีสี่อะก็เจ็ดชั่วโมง

พื้นที่สิบจังหวัดนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ
ท่านออกนอกบ้านได้ตีสี่ ไปถึงสามทุ่มนะฮะก็สิบเจ็ดชั่วโมง

นี่นะฮะจะออกไปทำงงทำงานอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย ท่านผู้ชมคุณรัชพรทางสบคบอกว่า
ถ้ามีความจำเป็นจริงท่านก็เดินทางได้นะฮะออกนอกบ้านได้นะ
คือบางคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วแบบบางทีถ้าจะเดินทางข้ามพื้นที่อะไรอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าแหมรอยต่อกรุงเทพปริมณฑลมันนิดเดียวเองนะบางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัด
คือเว้นแต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งหรือได้รับอนุญาตเป็นรายกรณี
จำเป็นอย่างยิ่งอย่างเช่นอะไรไปหาหมอ อ่าอันนี้จำเป็น นะฮะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
มีเรื่องด่วนฉุกเฉินอะไรพวกนี้ต้องออกอันนี้มันก็ต้องออกนั่นแหละ ใช่ค่ะ
หรือ ได้รับ อนุญาต เป็นราย กรณี ก็อย่าง เช่น ท่านมีความจำเป็นต้อง ทำงานในช่วงเวลานั้น พลอากาศ โทนายแพทย์อนิจจิตินัน ท่าน ประธานราช วิทยาลัย อายุร แพทย์แห่งประ
หน่วยงานหรือว่าบริษัทหรือว่าองค์กรอะไรต่างมีหนังสือรับรองอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวดูนะครับข้อปฏิบัติอื่นเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่อยไล่ไปเลยนะฮะเดี๋ยวดูเป็นกราฟิกอันใหญ่เลยนะครับ
พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจำกัดการเคลื่อนย้ายเริ่มตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคม หกสิบสี่ นะฮะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าเขาจะเริ่มตั้งด่านแล้วนะ ใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องของการเดินทางต่างเนี่ยขอให้เดินทางโดยมีความจำเป็นถึงเดินทางอะ
เอาอย่างนี้ละกันงดการเดินทางยกเว้นจำเป็นมากจริงค่อยออก
แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปออกกฎระเบียบของจังหวัดอื่นเพิ่มเติมด้วย

สำหรับผู้ที่มาจากพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยหลายจังหวัดเขาอาจจะออกกฎ
อย่างเช่นถ้ามาเนี่ยคุณฉีดวัคซีนหรือยังถ้ายังไม่ได้ฉีดให้เข้าหรือไม่ให้เข้า
หรือถ้าให้เข้าต้องไปกักตัวแบบไหนอะไรยังไง ใช่ค่ะ
ส่วนในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดกรุงเทพและปริมณฑลนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนอกจากเรื่องการออกนอกพื้นที่เคหสถานเนี่ย
อย่างที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ใช่อะไรเปิดไม่เปิดบ้าง
ระบบขนส่งสาธารณะ รถเมล์รถไฟฟ้ารถแท็กซี่นะ ค่ะ
การเดินทางทั้งหลายปิดสามทุ่มถึงตีสี่ ค่ะ
ก็เท่ากับช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ ที่ท่านต้องอยู่ในบ้านก็คือ
สามทุ่มปุ๊บไม่มีรถไหนวิ่งมารับแล้วนะคะจะแท็กทรงแท็กซี่อะไรไม่มีเลยนะ
ถูกต้องไม่ได้แล้ว ร้านสะดวกซื้อและตลาดโต้รุ่ง
ปิดสองทุ่มถึงตีสี่เหมือนกัน เพราะคุณต้องอยู่ในบ้านอยู่แล้ว อ่า
ใช่ค่ะ นะก็ออกมาเขาก็ปิดอยู่ดีอะ
ถูกต้อง ร้านอาหารร้านอาหารเนี่ย
ไม่ให้นั่งทานนั่งดื่มอะไรที่ร้านนะฮะซื้อกลับบ้านเท่านั้น
และให้ปิดสองทุ่ม ถ้าคุณจะสั่งอาหารแบบเดลิเวอรี่
สั่งก่อนสองทุ่มนะคะ ร้านนวดคลินิกเสริมความงามสปาพวกนี้ปิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะถือว่าเป็นในส่วนของสถานที่เสี่ยงต่อการติดโรค
สวนสาธารณะเปิดให้ออกกำลังกายได้แต่ได้ถึงแค่สองทุ่มเท่านั้น
พอสองทุ่มแล้วเขาปิดนะครับ แล้วก็ยังห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคนด้วยนะครับ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ย
สบคใช้คำว่าให้มากที่สุดนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือสิ่งต่างนะครับเอามีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็สำคัญนะ
ท่านผู้ชมก็ถามถึงมาเยอะค่ะห้างสรรพสินค้า เออตกลงเปิดไหมยังไง
อันนี้หมายถึงตัวตัวห้างทั้งห้าง ปิดนะฮะปิดนะครับ ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าท่านยังจำได้ตอนรอบก่อนรอบนู้นไม่อยู่รอบนึงอะ
เขาให้เปิดได้ก็คือโซนซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าร้านอาหารแล้วก็จำหน่ายเครื่องดื่มอะไรต่างนานา
สถาบันการเงินร้านขายยาร้านอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารมือถงมือถืออะไรพวกนี้
ค่ะ อันนี้ให้เปิดได้ถ้าอยู่ในห้างนะให้เปิดได้แต่เปิดได้แค่สองทุ่มเท่านั้น
ค่ะ แต่ถ้าถามว่าตัวห้างปิดไหมปิดนะฮะนี่นะฮะก็เขาจะมีโซนซุปโป้งซุปเปอร์อะไรพวกนี้
ท่านก็จะไปซื้อของได้แต่เปิดได้แค่สองทุ่มเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวฟังคุณหมอเบิร์ตที่แถลงวันนี้หน่อยนะฮะ ไปดูที่หลักคิดในเบื้องต้นก่อนนะคะ
หลักคิดที่สำคัญอันดับแรกก็คือมีการจำกัดการเคลื่อนย้ายและการรวมกลุ่มของบุคคลเฉพาะพื้นที่
ที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับการใช้คำว่าล็อกดาวน์
นะคะ อันที่สองก็คือมีการกำหนดเวลาการออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิว อันดับสามจะมีการเร่งรัดมาตรการทางการแพทย์และการเยียวยาให้เร็วที่สุด
มีการกำหนดการปฏิบัติในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือรวมทั้ง หก จังหวัดกรุงเทพปริมณฑลบวกอีก สี่ จังหวัดทางภาคใต้ได้แก่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาส
มีข้อปฏิบัติคือห้ามการเดินทางที่ไม่จำเป็น โดยห้ามออกนอกบ้านตั้งแต่เวลาสามทุ่มจนถึงตีสี่
เว้นเฉพาะกรณีจำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่านี่ฮะ
ก็ที่คุณหมอเบิร์ตแถลงเอาไว้ทั้งล็อกดาวน์และเคอร์ฟิลล์
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการปรับแผนการกระจายวัคซีนแล้วก็การเร่งการฉีดวัคซีนละ
จะเร่งไปที่กลุ่มผู้สูงอายุกับผู้มีโรคประจำตัวเรื้อรังทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
เพราะว่าเป็นลักษณะของผู้เสียชีวิตที่จะมีในส่วนของผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้จะมีเยอะหน่อยนะครับ
แล้วก็การฉีดวัคซีนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนด้วย ตรงนี้ก็จะไปเร่งฉีดนะฮะ
ก็ต้องไปถามประชาชนแล้ว ว่า มาตรการ ล่าสุดที่ออกมาณ ขณะนี้เนี่ยจะเป็นยังไงรวมทั้งตลาด โต้ รุ่ง ปิด ตั้งแต่
นี่เราไปไล่ถามมาเลยนะคะสมุทรปราการสมุทรสาครปฐุมธานีนนทบุรีกรุงเทพ
คือถามจังหวัดที่โดนเคอร์ฟิลล์แล้วก็ล็อกดาวน์ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าไม่เห็นด้วย ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกกลัวอดตายมากกว่ากลัวติดโควิดอีกพ่อค้าแม่ค้าจะขายของยังไงลองฟังเสียงป้าหมวยหน่อยดีไหมคะ
คือป้าหมวยเนี่ยแกอายุหกสิบหกปีเป็นชาวปฐุมนะคะแกบอกว่าโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยนะซื้อของขายของใช้ชีวิตก็ไม่ได้ไม่เห็นรัฐจะมาเยียวยาอะไรเลย
ทำไมต้องมาทำให้ประชาชนที่เคย
เราสงสารคนที่เขาทำมาหากินกันเขาเดือดร้อนเขาไม่มีเงินแล้วใครจะเยียวยาให้เขาใครจะช่วยเหลือเขา
มันไม่มีใครที่เขาจะมาเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขาเลยในเมื่อช่วยเหลือเขาไม่ได้คุณล็อกดาวน์อย่างนี้ คุณต้องปล่อยให้เขาทำมาหากินบ้าง
ทำไมคุณไม่เร่งเอายามาฉีดให้เขาปัจจุบันเนี้ยยาก็ไม่มีฉีดวัคซีนก็ไม่ได้ทำมาหากินก็ไม่ได้ยังจะมาล็อกดาวน์ล็อกแล้วล็อกอีกล็อกเราได้อะไรอะคะ
มีแต่ความยากจนยากจนยากจนยากจน ทำไมถึงถึงไม่คิดบ้างอะว่าคนยากจนเหล่านี้เขาจะหากินกันยังไงทำไมถึงปล่อยปละละเลยนะคะ
เงินเราเอาไปไหนหมดภาษีของพวกเราเอาไปไหนหมด
หมวยฝากถามแบบนี้นะคะภาษีอยู่ที่ไหนหมดความเยียวยาความช่วยเหลือทุกอย่างอยู่ตรงไหน
ฟังอีกเสียงหนึ่งนะคะ จากประชาชนที่ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ด้วยสาเหตุที่ว่ารอบที่แล้วก็ล็อกมันมีอะไรดีขึ้นบ้าง
ถ้าเกิดว่ามันล็อกแล้วว่ามันดีขึ้นจริงๆอะค่ะมันก็มันก็สมควรแต่แต่ทีเนี้ยคือมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย มันก็ เท่านั้นนะคะ
ล็อกดาวน์ก็แย่ ขายของก็ยาก หากินก็ลำบาก ปกติก็แย่อยู่แล้วปกติก็แย่อยู่แล้ว
คือความหมายคือช้าไป ช้าไปผมมองว่าจะช้าไปนิดนึงนะครับยอดขายเราเนี่ยลดลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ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
สามทุ่มนี้ก็ไม่มีใครออกแล้วค่ะ

ขายไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากที่พี่เคยขาย
ทุกวันนี้ค่าเช่าก็แต่ละวันก็ไม่พอค่ะ
ค่าน้ำค่าไฟก็แพงขึ้น
ไม่รู้แล้วไม่รู้เขาจะช่วยยังไงเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปต่อยังไง
ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจ ไม่รู้จะทำยังไง

ทีนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจด้วย

พวกร้านโต้รุ่งที่ท่าน้ำนนที่นนทบุรี
ก็ยังเห็นว่ามีคนมาซื้อของแหละแต่
ว่าโอ้โหคนบางตามากมากแล้วพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้โหปิด
สองทุ่มแล้วต้องเก็บของตั้งแต่กี่โมงเพราะไม่ใช่
ปิดสองทุ่มเขาจะปิดเก็บของสองทุ่มได้นี่แม่ค้าร้องไห้เลยอะเขาจะเริ่ม
สิบสองนะวันที่สิบสอง แต่วันนี้พอทราบ วันจันทร์นี้ค่ะ
ข่าวเนี่ยเราไปถามความรู้สึกเนี่ยนี่คุณพี่ร้องไห้เลย ฟังเสียงเขาหน่อย
นะคะ แทนที่จะล็อกตั้งแต่ตอนสงกรานต์ไม่ให้เขากลับบ้านไป มันมันตอนมาตอนนี้มาแก้ปัญหาอะไรมันไปทั่วประเทศไปหมดแล้ว ไปใช่มันไปเยอะไปหมดแล้ว ถ้าทำแล้วตอนนั้นมันยังไม่เป็นถึงขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ รอบนี้ไม่มีแล้วกู้เขาจนไม่มีใครเขาให้กู้แล้ว หมดแล้ว ไอ้รอบหนึ่งรอบสองยังพอไหว รอ
ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ก็ไปสำรวจบรรยากาศห้างสรรพสินค้า

ตอนนี้ประชาชนก็เริ่มออกมาซื้อสินค้า

พวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
หลังจากที่สวบคประกาศชัดเจนแล้วว่า

ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ
แล้วทางห้างเนี่ยก็มีการประกาศแจ้งให้ผู้ที่มาใช้บริการ
ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย

เราได้คุยกับเจ๊กาหลงนะคะคุณบุษราจันคั่วค่ะ

บอกว่าก็ต้องรีบออกมาซื้อของในวันนี้แหละ
เพราะคิดว่าคนน่าจะยังไม่เยอะไม่แออัด

โอ้โหมาตรการเริ่มวันจันทร์ใช่ไหมคนแห่กันมาเยอะแน่นอนกลัวกลัวถ้ามาซื้อของคนเยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสติดโรคคือ

ของชำอะค่ะเลยต้องมาซื้อเก็บไว้ให้พอขายเดี๋ยวถ้ามาช้าของที่ต้องการก็ขาดตลาดอีกก็ซื้อมากกว่าเดิมกว่าปกติที่เคยซื้อนะคะ

ไปเลยค่ะสิบแพ็คเพราะเธอไม่รู้เลยว่าเขาจะเคอร์ฟิลล์และล็อกดาวน์แบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ คือเราเราตื่นตัวกันได้นะฮะ
แต่ผมก็ไม่อยากให้ถึงขั้นตื่นตระหนก เพราะว่าเอาละ ใช่ค่ะ
มันคงไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมแต่อย่างซุปโป้งซุปเปอร์
หรือว่าร้านค้าร้านขายต่างเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ยังเปิดอยู่ตลอดนะคะ อ่า เปิดถึงสองทุ่ม
เปิดทุกวัน อ่านะฮะ ท่านก็ไปซื้อได้ช่วงกลางวันนั่นแหละ
ทยอยทยอยกันไปซื้อได้ ครับเอาดูตัวเลขหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
มันก็เป็นคำตอบแหละว่าหลายท่านส่งข้อความมาถามเยอะแยะไปหมดทั้งไลน์ที่หน้าจอ
แล้วก็เพจเฟซบุ๊คของเราไทยรัฐนิวโชว์ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ ก็นี่แหละฮะเพราะวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่
วันนี้เพิ่มเป็นสถิติสูงสุดแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะฮะ
ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย เสียชีวิตวันนี้ เจ็ดสิบสอง นะฮะ
รักษาหายวันนี้เนี่ยสามพันเก้า โอ้โหมันห่างกับติดใหม่เนี่ย ค่ะ
สามเท่าค่ะโดยประมาณ แล้วเตียงเติง รักษาใช่ไหม
คือคำถามที่ว่าเอาแล้วทำไมต้องมาควบคุมสูงสุดและเข้มงวดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ค่ะ
เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายที่ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมคุณรัชพร ค่ะ
แบ่งเป็นในกรุงเทพเนี่ยสามพันหนึ่ง นี่นะฮะ โอ้หนึ่งส่วนสามแล้วอะ
ถ้าเป็นที่นนทบุรีเนี่ยสองร้อยสามสิบหกปฐุมธานีสองร้อยสิบนะ
สมุทรปราการสี่ร้อยสามสิบเจ็ดสมุทรสาครห้าร้อยสี่สิบสี่
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยตัวเลขมันสูงจริง
ใช่ค่ะ นะก็เลยต้องมีมาตรการเข้มงวดออกมาในวันนี้นะครับ
ซึ่งหลายคนก็ออกมาเรียกร้องบอกว่านายกนายกทำอะไรอยู่
นายกกักตัวอยู่เฉยเหรอนายกออกมารับผิดชอบหรือว่าออกมาแสดงอะไรสักหน่อยดีไหม
อันนี้เป็นผู้ป่วยที่อาการหนักแล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ
จริงอาการหนักของบ้านเราเนี่ยก็พุ่งติดท็อปเทนของหลายประเทศเหมือนกัน
อะดูนายกกันหน่อยนายกบอกว่าไม่ได้กักตัวอยู่บ้านเฉยๆนะ ครับ
ล่าสุดประกาศผ่านที่ประชุมสบคปึ้งออกมาเลยบอกว่าผมขอไม่รับเงินเดือนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสามเดือน
อืมผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชนซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย
รับสองตำแหน่งนะคะสำหรับเงินเดือนคือตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี
ควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่นายกบอกว่าขอรับแค่เงินเดือน
เพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวเลขเป็นแบบนี้ค่ะ
เงินเดือนของนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยนะคะนายกมีเงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
เงินประจำตำแหน่งอีก ห้าหมื่น บาท รวมเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
นายกประกาศบอกผมขอไม่รับสามเดือนเพื่อจะช่วยโควิด
เท่ากับว่าสามเดือนที่นายกจะไม่รับเงินเดือนเนี่ยจะมีเงินมาช่วยโควิด
สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่ทีนี้เราลองคำนวณย้อนกลับไปให้มันแบบว่าเยอะกว่านี้หน่อย
ว่าตลอดระยะเวลาหกปีเก้าเดือนที่พลเอกประยุจันทร์โอชา
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยได้รับเงินเดือนไปทั้งหมด
ตั้งแต่สิงหาคมปีห้าเจ็ดจนถึงกรกฎาคมปีหกสี่เนี่ยนะคะ สิบล้านกว่าบาท
ตัวเลขเน็ตก็คือ สิบล้านสี่แสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ
คือท่านเป็นนายกมา แปดสิบสาม เดือนอะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับหัวหน้าคอสช. ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นนายกจากการเลือกตั้ง แต่ตอนที่เป็นนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ตามระเบียบราชการก็คือได้เงินเดือนตำแหน่งเดียว ก็คือตำแหน่งนายก ให้เลือกเอา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านก็เลยของดรับเงินเดือนเนี่ยก็จะเป็นเงินเดือนเฉพาะเงินเดือนนายก
ค่ะพอนายกประกาศออกมาบอกไม่รับเงินเดือนสามเดือนสามแสนกว่าบาทปุ๊บเนี่ยนะคะ
รองนายกกับรัฐมนตรีอีกหลายคนก็เดินตามเลยค่ะบอกเอางั้นผมไม่รับด้วยเหมือนกัน
สามเดือนเท่ากันแล้วกันนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีประกาศไม่รับสามเดือน
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวดูรายชื่อแล้วกันนะฮะคือทั้งคอลโมนั่นแหละ
ค่ะก็นี่ค่ะอันนี้เราขึ้นขึ้นตำแหน่งแล้วก็
แต่นี่เป็นตำแหน่งตามเงินเดือนถ้าเป็นรองนายกเนี่ยเงินเดือนเท่านี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ยเงินเดือนเท่านี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเนี่ย
เงินเดือนเท่านี้คือแทบทุกท่านเนี่ยประกาศกันแทบหมดแล้ว
ใช่ค่ะเอาว่ารัฐมนตรีเกือบทุกกระทรวงแล้วก็รัฐมนตรีช่วยเกือบทุกกระทรวงอะนะคะ
ที่ประกาศว่าจะไม่ขอรับเงินเดือนสามเดือนเท่ากับนายกนะคะ
อย่างพักพลังประชารัฐเนี่ย ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
เลขาธิการพักก็บอกว่ารัฐมนตรีของพักทั้งหมดขอไม่รับเงินเดือนสามเดือน
มีประชาธิปัตย์ นี่คุณจุติไกรเลิกค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.
บอกขอขานรับแนวคิดนายกสละเงินเดือนรัฐมนตรีสามเดือน
ไปทำอาหารกล่องให้กลุ่มเปราะบางกักตัวโควิดเร็วที่สุด
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมคุณชัยวุฒิก็ขอร่วมด้วย
ไม่รับสามเดือนนะคะอ่านี่นะฮะก็
ก็หวังว่าผู้นำรัฐบาลหวังว่าการไม่รับเงินเดือนสามเดือน
ของทุกท่านรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้เนอะ
แต่ก็มีมีเสียงถามถึงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอีกนั่นแหละว่า
เรื่องของการไม่รับสามเดือนเนี่ยแล้วจริงแล้วเนี่ย
มันควรจะเป็นแบบนั้นไหมหรือว่าเขาอยากได้อะไรมากกว่านี้แบบไหน
อะไรยังไงมากกว่านั้นอาจจะเป็นลักษณะการแสดงออกให้เห็นว่า
ออก็พยายามทำงานนะนะตอนนี้ก็เสียสละเงินเดือนให้สามเดือนด้วย
สำหรับไปช่วยปัญหาโควิดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ